ผู้กำกับสพเมืองปานค่ะฝากมานะคะ
บอกว่าให้เตือนน้องเยาวชนโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ให้ระวังแก๊งมิจฉาชีพ
เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการหลอกใหม่นะฮะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีภาพผู้
น้องผู้หญิงเป็นเยาวชนลักษณะโป๊เปลือย
แล้วกำลังมีอะไรกับผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีข้อมูลมาบอกว่า
ผู้ชายสูงวัยคนนั้นเป็นพ่อเลี้ยงของน้องผู้หญิงที่ถูกกระทำชำราว อืม
ทีนี้มันมีภาพเหล่านี้ปรากฏขึ้นมา
กลายเป็นว่ามีคนเอาภาพนี้ไปขอความช่วยเหลือ
ไปขอความช่วยเหลือลักษณะคือเห็นใจน้องผู้หญิงที่ถูกกระทำนะคะ
ว่าเออน้องอยู่กับพ่อเลี้ยงแม่ก็ไม่มีนะคะ

ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นเรื่องโอละพ่อที่กลุ่มมิจฉาชีพเขาแต่งขึ้นมาหลอก
คุณผู้ชมค่ะเราไปเจอน้องที่ตกเป็นผู้เสียหายตัวเป็นแล้วนะคะ
เจอคุณพ่อแล้วปรากฏว่าเขาเป็นพ่อลูกกันจริงไม่ใช่พ่อเลี้ยงใดเลยนะคะ
ฟังเสียงคุณพ่อก่อนค่ะแล้วรายละเอียดเพิ่มเติมให้ค่ะ
ก็เป็นห่วงลูกครับเนาะ คือยืนยันว่านี่คือลูกเขาแต้ โอ้ครับนี่นี่ลูกลูกในไส้ผมครับเนี่ย โอ้มันได้เป็นครับเป็น เนี่ยครับเป็น เกษตรกรนะครับ ๆพ่อได้เป็นครูบ้าอาจารย์นั่นก็ พอเห็นพอเห็นที่เขาลงโซเชียลเราตอนนี้คือจะได้บ้างครับเนี่ย
โอ้ตกใจครับพูดถึงอะ
ตอนนี้ลูกสภาพจิตใจลูกเป็นจะได้บ้างครับ
โอ้ขยำแย่หน่อยนะครับ
กลายเป็นว่า พ่อเป็นพ่อจริงไม่ใช่พ่อเลี้ยงแต่อย่างใดนะคะ
แล้วถามว่าวิธีการหลอกลวงของกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย มันเริ่มขึ้นจากอะไร
เขาใช้วิธีการใดหลอกลวงน่าสนใจมาก
อยากให้คุณผู้ชมและทุกครอบครัวฟังข่าวนี้นะคะ
โดยเฉพาะคนที่มีลูกสาวหลานสาวอยู่ในวัยรุ่น
พันธุ์ตำรวจเอกรัฐการสุรงคบริพัฒน์นะคะเป็นผู้กำกับสภเมืองปาน
บอกว่าหลังจากที่ไปสอบปากคำน้องผู้หญิงซึ่งตกเป็นผู้เสียหาย
พร้อมกับพ่อแล้วก็แม่ครูร่วมกับสหวิชาชีพ
กรณีที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์แล้วก็มีการกล่าวอ้างว่า
พ่อเลี้ยงแอบถ่ายภาพโป๊ของลูกเลี้ยงมานานร่วมสองปี
เพราะฉะนั้นแล้วมีการวอนให้คนที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือเป็นการด่วน
ปรากฏว่าเรื่องที่มิจฉาชีพกุมาเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริง
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าน้องผู้เสียหายพักอาศัยอยู่กับพ่อผู้ให้กำเนิด
แม่ผู้ให้กำเนิดมาโดยตลอดไม่มีนะ
เรื่องลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงอันนี้ไม่มีนะคะ
เพื่อนสนิทที่อยู่ต่างจังหวัดก็รู้กันดีเพราะฉะนั้นแล้ว
เรื่องที่ปรากฏเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะปรากฏในโลกออนไลน์นะคุณผู้ชม
เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้กลางปี
องพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีกลุ่มคนร้ายเนี่ยทักแชทมาหาน้องนามสมมติว่าน้องปอแล้วกันนะ
ได้ส่งคลิปอาณาจารย์มาให้น้องปอดู
คลิปนั้นเนี่ยก็คือเป็นชายสูงวัยร่วมรักกับเด็กสาว

น้องปอคิดเองว่าเป็นพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง
จากนั้นคนร้ายก็ทักแชทมาหาน้องปออีกบอกว่า
รู้จักกับหญิงสาวที่อยู่ในคลิปหรือไม่

หลังจากนั้นน้องปอก็มีการพูดคุยแชทกับกลุ่มคนร้าย
แล้วปรากฏว่ามันมีตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมา
แชทมาหาน้องอ้างบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่องค์กรสิทธิมนุษยชน
โดยระบุบอกว่าองค์กรได้ตรวจสอบแล้วว่าน้องปอมีความผิด
เอ้า จู่น้องมีความผิดค่ะ

คนร้ายมันอ้างว่าเนื่องจากว่า น้องปอไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มมิจฉาชีพ
ที่ส่งคลิปอาณาจารย์ต่อกันไปให้ดู

หมายถึงว่าคนร้ายต่อรองกับน้องปอบอกว่า
ถ้าหากไม่อยากให้น้องไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้น
น้องปอต้องถ่ายภาพเปลือยของตัว เองมาให้ นั่น นั่น

สุดท้ายพี่เบิร์ตกลายเป็นว่าน้องปอเนี่ยด้วยความกลัวไง
คือตัวเองก็ไม่รู้อิโน่อีเหน่ไปรับคลิปโป๊เปลือยมา
ไปรับคลิปผู้หญิงกับผู้ชายมีอะไรมา
แล้วไอ้มิจฉาชีพมันไปอ้างว่าน้องปอไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งต่อคลิป

ปรากฏว่าขู่น้องปอว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากมีความผิด

น้องถ่ายค่ะด้วยความกลัวนะคะ
แล้วสุดท้ายมีการสื่อสารกันในแอปพลิเคชัน
พลิเคชันหนึ่งน้องปอบอกว่าก็จำไม่ได้ว่าเป็นแอปอะไรนะคะ

ก็คือเปิดเป็นวีดีโอคอร์
ปลายทางปิดกล้องแต่น้องเนี่ยเปิดกล้องเป็นภาพน้องเปลืออยู่
แล้วปรากฏว่าภาพนี้มันถูกแชร์ส่งต่อกันไปในโลกออนไลน์
บอกว่าถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้
ขอให้รีบปรึกษาครอบครัวครู หรือผู้ปกครอง ถูกครับ

มันไม่ได้มีแค่เคสที่ที่ปุ้ยเล่าไปนะคุณผู้ชมเพราะว่าไอ้แก๊งนี้มันสร้างพล็อตไปเรื่อย
ใช่ แล้วมันก็ไปหลอกเด็กสาวหลายพื้นที่ล่าสุดที่ลำปางเองก็มีน้องชื่อการ์ตูนอายุสิบสี่ปีก็โดนคนร้ายหลอกเช่นเดียวกันเหมือนเป็นเป็นขบวนการ
แล้วมันวางแผนซับซ้อนมากคุณผู้ชมน้องการ์ตูนบอกว่าจู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าสุดารัตน์ทักไปหานี่เก็บมือถือได้เป็นของมุก
แต่สุดารัฐเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟสของมุกติดต่อไม่ได้ นะฮะมุกอาจจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องอื่นหรือเปล่า
แต่มุกเนี่ยเป็นเพื่อนในเพจของการ์ตูนนี่อยากให้การ์ตูนติดต่อเพื่อเอาโทรศัพท์ไปคืนให้มุกให้หน่อย
ใช้การ์ตูนเป็นตัวกลางผ่านไปถึงมุกเขาอ้างแบบนี้การ์ตูนก็เลยติดต่อไปหามุก
ซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนเพียงแค่ว่าเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก เท่านั้น จนกระทั่งทักไปทักมาไอ้มุกตอบกลับมาครับ
แล้วก็บอกว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นของพี่สาวมุกอีกทีหนึ่งชื่อว่านุ่นนะซึ่งคนร้ายก็ใช้รูปของเด็กมหกผู้เสียหายมาปลอมเป็นนุ่น
ต่อมานุ่นก็เลยติดต่อมาหาการ์ตูนแล้วบอกว่าอยู่กับพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นครูชื่ออำนวยอีกทีนึง
โดยแม่ติดคุกพ่อเลี้ยงทำอนาจารย์ขอถ่ายคลิปโป๊ของนุ่นจนนุ่นทนไม่ไหวแล้วขอให้การ์ตูนเนี่ยช่วยคุยกับพ่อเลี้ยงคนนั้นได้ไหมชื่ออำนวย
แล้วก็ส่งรูปที่เธอถูกถ่ายเป็นหลักฐานแล้วก็ส่งลิงก์ของอำนวยมาให้กับน้องการ์ตูน การ์ตูนก็เลยช่วยในการทักไปหาคนที่ชื่ออำนวยก็คือเป็นมิจฉาชีพ
ว่าอย่ามาทำแบบนี้กับนุ่นเลิกทำแบบนี้กับนุ่นซะเพราะการ์ตูนเนี่ยเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงแต่โชคดีอย่างหนึ่งคุณผู้ชมการ์ตูนเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาน้าสาว อ่า เอาไป ปรึกษาผู้ใหญ่ว่าเอ้ยเราจะช่วยคนชื่อนุ่นยังไงดีมีคนทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ น้าสาวก็เลยนำเรื่นี่ไง ต้องปรึกษาถูก แล้วองนี้ นะฮะไปโพสต์ในโซเชียลจนเป็นข่าวโด่งดังนี่แหละ โดยไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนร้ายแต่งขึ้นมา
ซึ่งหลังจากเรื่องเป็นข่าวการ์ตูนเองก็ไม่สามารถติดต่อกลุ่มคนร้ายทั้งสุดารัตน์ทั้งอำนวยทั้งมุกทั้งนุ่นได้อีกเลย
ค่ะ นะครับ ทีนี้ตำรวจก็เลยคาดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันเพื่อเอาไปหลอกเด็กหญิงเพื่อแบล็กเมย์ต่างๆและสันนิษฐานว่าพอเรื่องแดงขึ้นมา
มันก็จะอ้างว่านี่นะมันมาจากองค์กรสิทธิเด็กต่างมากล่าวหาว่าเธอเป็นนกต่อเธอเป็นนกต่อเธอถ้าเกิดเธอ
เตือนน้องแบมไป บอกไอ้ไปสมัครตามแฟนคลับอะไรต่างๆของเธอเนี่ยนะ ครับ
ลูกดูให้ดีนะ บางทีขอพวกข้อมูลส่วนตัวพวกอีเมล
บางทีขอรูปขออะไรเนี่ย ต้องระวัง ผู้ปกครองต้องต้องสอดส่องดูแลค่ะ เออ
แล้วก็บอกลูกด้วยว่าถ้ามีการขออะไรแบบนี้ให้คุณพ่อคุณแม่รู้ด้วยนะ
ให้ผู้ปกครองรู้ด้วยบางทีเนี่ยเด็กใสไงไม่ทันหรอกแต่ไอ้พวกนี้ไอ้พวกแบบนี้
ระวังระวัง ขออนุญาตอีกทีได้ไหมสรุปสั้นๆวิธีการของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็คื
เช่นพี่เบิร์ตเนี่ยจู่ก็ส่งภาพโป๊เปลือยเป็นหญิงกับชาย
มีอะไรกันมาให้ ปุ้ย นะคะคุณผู้ชมแล้วกลายเป็นว่าดิฉันเนี่ยได้รับเป็นคลิปโป๊เปลือยแล้วพี่เบิร์ตก็ปลอมเป็นองค์กรสิทธิมนุษยชน นะคะส่ง มาให้ค่ะ อ่า อ่า อืม อ่า อ่า นะฮะ อืม เออ
คือเขาก็ใช้แบบเหมือนทำมุติส่งมาให้ปุ้ยแล้วอีกคนนึงก็ปลอมตัวมาว่าปุ้ยมีส่วนเกี่ยวข้อง
เป็นนางนกต่อปุ้ยก็เลยจะโดนเข้าข่ายเรื่องของความผิดซึ่งมิจฉาชีพมันกล่าวอ้างขึ้นมา
แล้วก็จะทำให้ปุ้ยเนี่ยกลัว ก็พยายามที่จะรอดพ้นด้วยการเชื่อเขาส่งคลิปตัวเองไปให้เขา
อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะระวังกันด้วยน้อง นะครับ ครับ